ที่ขอนแก่นค่ะงานแต่งงานงานนี้ค่ะเจ้าสาวเขาบอกแล้วติดป้ายประกาศแล้วว่าอย่าห้าวอย่าห้าวอย่าทะเลาะกันในงานสุดท้ายตีกันจริงๆเจ้าสาวถึงขั้นขึ้นเวทีประกาศเลยนะคะว่าคนที่ทะเลาะกันในงานเนี่ยมาชดใช้ค่าเสียหายด้วยนะ
ค่ะ เพราะป้ายเขาก็เขียนอยู่ ถ้ามึงไม่มีเงิน มึงอย่าห้าว
โอ้โหโดนใจชาวเน็ตค่ะเจ้าสาวท่านนี้ค่ะ
ป้ายก็มีอยู่ไม่มีตังค์อย่าห้าว
ห้ามทะเลาะวิวาดกันในงานแต่สุดท้ายห้าวกันจนได้ตีกันจนได้
กระโดดขึ้นเวทีแล้วประกาศเลย
บอกเนี่ยจ้างมาเท่าไหร่วงดนตรีเนี่ย
ที่ตีกันเนี่ยไปจับมาเลยมาชดใช้ค่าเสียหายเลย
ใครจับได้พาตัวขึ้นมาบนเวทีเลยให้มารับผิดชอบด้วย
นี่นะคะทีมข่าวได้คุยกับเจ้าของวงดนตรีที่มาแสดงในงานแต่งงานงานนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มกำลังเล่นดนตรีอยู่
จริงอีกแค่ครึ่งชั่วโมงจะเลิกงานแล้วอะค่ะ
หน้าเวทีวัยรุ่นยี่สิบคนทะเลาะกัน
บ่าวเจ้าสาวเข้าไปห้ามแล้วแต่เอาไม่อยู่
เจ้าสาวถึงขั้นขึ้นเวทีจับไมค์แล้วพูดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
เจ้าของวงดนตรีบอกว่าพอเจ้าสาวพูดจบนะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมแทนที่กลุ่มวัยรุ่นมันจะหยุดตีกันนะคะ
มันขยับค่ะจากตีกันในงานแต่งไปตีกันนอกงานแทน
ไม่ได้หยุดตีกันนะ ย้ายพื้นที่ในการตีกัน
เจ้าสาวก็เลยขอให้ดนตรีหยุดเล่นไปเลย
เหตุการณ์ยังยังยังยังเคลียร์ไม่ได้ยังเคลียร์ไม่ได้ก็

อยู่ ที่ข้างๆคือเขาหามาให้ดูฟรีๆอะบางทีเขาหามาให้ชมฟรีๆก็ให้นึกถึงจิตใจของ
เจ้าภาพหรือจิตใจคนที่จ้างบ้าง ชาวเน็ตก็ไปคอมเมนต์กันเยอะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไปให้กำลังใจเจ้าสาวสายลุยนะคะเพราะว่าคลิปนี้ก็แชร์กันในโลกออนไลน์คู่บ่าวสาวคู่นี้แต่งงานกันที่ขอนแก่น ก็อุตส่าห์เตือนแล้วอย่ามาตีกันในงานอย่ามาห้าวนะคะ